ยาวแบบนี้อยู่แล้ว ค่ะส่งไลน์มาคุยกัน
แล้วกันคุณผู้ชมค่ะอยู่หน้าจอนะคะสแกน คิว อาร์โค้ดหรือจะพิมพ์แอดไทยรัฐกันเข้ามาก็ได้ค่ะ ถูกต้องครับเรื่อง
ข่าวสารของเราในวันนี้มันหลากหลายนะฮะมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนะ
ไปดูกันเลยในช่วงของสบัด

กระโดดสะพานพระรามเจ็ดเพื่อฆ่าตัวตาย
เห็นไหมกู้ภัยตำรวจต้องมาช่วยเกลี้ยกล่อม
สาวภาวะขับรถมาตอนกลางคืนอยู่ดีถูกหนุ่มขับรถหรูปาดหน้า
ก่อนจะเดินลงมาแล้วถามว่าในรถมีเด็กไหม
ส่วนเรื่องนี้นะครับฝ่ายปกครองบุกตรวจสอบแล้ว
สำนักปู่ฤษีเนรธาตุศรีพุทธคุณ
ทำน้ำมนต์ด้วยการถุย
ถุยน้ำลายใส่อ่างน้ำมนต์แถมอมน้ำตาเทียน

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
มาในเบรกนี้นะครับ
อยากจะให้ดูเรื่องราวสยองขวัญกันหน่อย
คือเป็นคลิปที่เห็นแล้วเนี่ยตกอกตกใจ
ที่ว่าเห็นแสงอะไรประหลาดประหลาด เป็นเรื่องของความเชื่อคิดว่าวิญญาณด้วย
แล้วที่สำคัญคลิปนี้พระท่านโพสต์เองเลย
ขนลุกแล้ว อยากจะให้ดูหน่อยสรุปใช่วิญญาณจริงป่ะครับเนี่ย
ลูกคำเอ๋ยคนสงสารแม่เจ้า ให้เข้าวัดในเด้อคำ
ยามวันศีลวันพระ ให้ส่องเพนจังหัน บาง
เดี๋ยวนำทางบ่เห็นเจ้า ฟังมาเอาคือเพิ่น เท่
ลอยไปอย่างนั้นอะเฮ้ยเอาจริงดูแล้วมันเหมือนในหนังเลยนะคุณชิสา
นั่นน่ะสิคะเป็นเหมือนกับร่างขาว
ลอยไปลอยมาแล้วลอยทะลุอะไรเนี่ยไปได้ด้วยเหมือนกัน
แล้วที่สำคัญยังไงรู้ไหม สุนัข หมาครับ คือ
ใส่บางสิ่งบางอย่างที่มันล่องลอยล่องลอยนั่นแหละ

ใช่ไหมแล้วคลิปนี้เนี่ยโอ้โหอย่างที่ผมบอก
คนโพสต์เนี่ยเป็นพระนะคุณชิสา

ท่านมักจะโพสต์คลิปสอนคติธรรมอยู่แล้วนะ
แต่คลิปนี้ท่านโพสต์ไปแล้วก็มีแคปชั่นบอกว่า

ต้องรอลูกหลานให้เข้ามาทำบุญให้
บางคนก็มองว่าเออเป็นวิญญาณแหละบางคนก็อาจจะได้คำตอบหรือว่า
จากคลิปนี้บางคนก็อาจจะไม่ได้เชื่อเรื่องนี้เป็นต้น นะคะท่านก็สอนเรื่องของธรรมะเนาะเรื่องของการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติ
แต่เอาจริงผีหลอกไม่น่ากลัวเท่าคนหลอกหรอกนะ
โอ้จริงด้วย จะบอกให้ผีหลอกอย่างเก่งก็แค่เสียขวัญ
แต่แต่ถ้าเธอหลอกฉัน มันเสียใจ
ตอนนี้ดิฉันก็เสียใจมากเลย ที่คุณเล่นมุกเนี้ยค่ะ เสียใจที่ว่า มันเบาเนอะ
ไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวพักแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับ งั้นพักไปคิดใหม่ก่อนนะ
มาตามต่อกันแบบชัดได้ คู่กัด สะบัด ข่าว คู่ กัด สะบัด ข่าว
เอาละครับถ้าพูดถึงเรื่องของการทำน้ำมนต์เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเคยเห็น
ถ้าไปตามพิธีกรรมต่าง เป็นสายมูเนี่ยก็คงจะต้องสนใจในอ่างน้ำมนต์นั่นแหละ
ก็หยดน้ำตาเทียนอะไรก็ว่าไป แต่ที่จะได้ดูต่อจากนี้เป็นการทำน้ำมนต์ที่ดูแล้ว เออ
โอ้โหแปลกประหลาด แล้วน่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยล่ะครับไม่ค่อยสบายใจอะ จริงค่ะ

คุณดูเนี่ยจังหวะที่มีการถมน้ำลายเนี่ย เฮ้ย ใช่ไหม ใช่มันใช่เลยล่ะครับ
ทำไมต้องถมลงไปด้วยล่ะคะเนี่ย เขาบอกว่าเป็นพิธีกรรมความเชื่อ
จะบอกแบบนี้ว่าคลิปนี้มันโด่งดังมากเลยนะเป็นข่าวเป็นคราวใหญ่โต
วันแล้วล่ะ เราก็เลยมาอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังนี่แหละ แต่เล่าแบบนี้ก่อน
คลิปนี้ที่เห็นเนี่ยหลวงปู่ฤษีเนรธาตุสี่พุทธคุณ
ทำพิธีอมน้ำตาเทียนถุยน้ำลายมันชัดเจนเลยมาถุยน้ำลายครับ
แล้วก็ทำไปเพื่อเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จะเอาไปให้กับลูกศิษย์นั่นแหละ
ลูกศิษย์รู้ไหมเนี่ยว่ามันมีน้ำลายผสมน้ำมนต์เนี่ย โอ้เป็นผมผมไม่เอาด้วย
เออแล้วไม่แค่นั้นยังมีอะไรเนี่ยเอามาราดตัวเองด้วย น้ำตาเทียนครับ
โอ้โหลาดลงไปแบบนี้เลยคือจะแสดงให้เห็นว่าตัวเขาเองอะ
มีของไงไม่ร้อนไม่สะทกสถานโอ้แต่แบบนี้เนี่ย
พอเอาไปลงในโซเชียล โอ้โหหลายคนมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยล่ะครับ เป็นไง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมอ่านดูเลยนะทำนองเป็นลักษณะของแบบบนอะ
ไม่โอเคทั้งนั้นแหละนะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยค่ะนายอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด ใช่
พร้อมด้วยสาธารณสุขและสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ด
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่อาสมของฤษีเนรเนรธาตุศรีเนี่ยแหละ
อยู่ที่บ้านอนามัยตำบลอาจสามารถนะแต่พอไปถึงแล้วเงียบ
เจอไหม โอ้ เจออะไร ไม่เจอตัวฤษีเนร แต่เจออยู่อย่างหนึ่ง
สุนัขแล้วเจอสี่ห้าหกตัวเลยนะ โอ้เยอะสิ
เฝ้าอาสมอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ เอาด้านหน้าอาสมมีรูปปั้นพระพุทธรูป
แล้วก็องค์เทพต่างอะเนาะไปดูหน่อยบนชั้นสองของอาสม
ล็อกประตูเอาไว้ แล้วก็ไปส่องดูด้านใน
ก็มีรูปปั้นฤษีนุ่งขาวห่มขาวพระพุทธรูปพระแก้ว
มรกฏเครื่องรางของขังต่างต่างนี่ดูเอาละกันโอ้โห
อารมณ์ว่าตรงนี้แหละที่ใช้ในการประกอบทำพิธี
ทางเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ลดลานะคะก็ไปตามดูเอ๊ะมีใครพอจะคุยด้วยไหม
ไปเจอนางสาวเกรดซึ่งเป็นน้องสาวของลูกศิษย์คนสนิทของฤษีเนรนะ
นางสาวเกรดบอกว่าคลิปที่เห็นเนี่ยเป็นเพียงการอาบน้ำมนต์
ของฤษีเพียงคนเดียวเท่านั้นเออนะซึ่งพี่ชายของเธอเนี่ย
เป็นคนถ่ายคลิปให้ไม่มีชาวบ้านมาร่วมพิธีแต่อย่างใด
แล้วพอทำพิธีอาบน้ำมนต์เสร็จแล้วก็นำน้ำมนต์ในอ่างเนี้ย
ไปเททิ้งไม่ได้แจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ตามที่หลายคนกังวลนะคะ โอ้
พิธีกรรมของเพิ่นแหมปีหนึ่งเพิ่นสิเฮ็ดเที่ยหนึ่งแหมค่ะ
อาบของเพิ่นเองไหมค่ะ อยู่ชาคู่ของเพิ่น จ้าจ้าจ้าแม่ มันเป็นพิธีกับของเพิ่นเอง
มาร่วมแม่นบ่ จ้าบ่มีคนมารวมมีหยังบ่มารวมแต่เพิ่นเฮ็ดของเพิ่นเอง แล้วอ่างน้ำมนต์นั่นก็
ก็บ่ได้เอาไว้ถ้าหดคนแม่นบ่ แม่นจ้าบ่ได้หดผู้ใดทั้งสิ้นจ้า แมนแมนบ่ได้บ่ได้หดผู้ใด
ก็เป็นคำยืนยันว่าไม่ได้ไปรถใครอาบน้ำมนต์ให้ตัวเองคนเดียว
อ้าวส่วนนายบุญสม พรมพชินวงศ์นะครับ
ชาวบ้านอนามัยนั่นแหละเขาบอกว่าหลังจากที่
ฤษีเนรมาตั้งอาสมอยู่กลางป่าอ้อยตรงเนี้ยก็มีลูกศิษย์นะ
มาในพื้นที่ตรงนี้บ่อยเลยเพื่อจะมาทำพิธีต่างตามความเชื่อ
แล้วก็ทำเครื่องรางของขลังนั่นแหละแต่อย่างนี้
ชาวบ้านในพื้นที่ไม่เชื่อหรอกแล้วก็ไม่ได้ศรัทธาในตัวไอ้ฤษีเนรอะไรนี้ด้วย
ทีนี้เรื่องของการตรวจสอบก็ยังคงต้องดำเนินการต่อไปนะคะอย่างนายอำเภอจังหารและเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
เขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม บอกว่าฤาษีคนนี้ครับ
ไม่ใช่คนในพื้นที่นะเป็นคนต่างจังหวัด
แต่ว่ามาสร้างอาสมอยู่ที่นี่ประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วคุณชนะนะ
ก็เป็นข้อมูลที่เขาสืบค้นกันมาทีนี้ยังไงต่อพอเจ้าหน้าที่มาดูแล้วเนี่ย
ไม่เจอรือศรีเนรก็เลยฝากกำชับไปทางผู้นำชุมชนว่า
ให้เฝ้าดูการกระทำของฤษีเนรนี้อย่างใกล้ชิดเออ
ถ้าหากว่าพบว่ามีการโอ้อวดเกินจริงอีก
จะให้ฝ่ายนิตกรของสาธารณสุขและสำนักพุทธเนี่ย
ดำเนินการตามกฎหมายเลยค่ะคุณ

ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณชิสา ค่ะ
เคยทำพิธีปลุกเสกลูกอมจักรวาลแล้วด้วย ลูกอมจักรวาล
ลูกอมจักรวาลรสชาติเป็นยังไง เอ้ยไม่เคยเจอไม่เคยกิน
โอ้โหเขาบอกว่าไอ้ลูกอมจักรวาลเนี่ย
สามารถฆ่าเชื้อโควิดสิบเก้าได้ โอ้โฮ
อมแล้วไม่เป็นโควิดเหรออ่านี่ลักษณะแบบนี้
เฮ้ยแล้วเอาไปขายไปแบบเหมือนให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาเช่าบูชา
แล้วได้ไหมขายได้หรือเปล่า ไม่ได้อะสิ
เขาถูกสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรวจสอบจนต้องหอบลูกอมจักรวาล
หนีมาแล้ว โอ้โห ก็จะมาอธิบายเรื่อง
เอาล่ะอย่างนี้ละกันดูแล้วเนี่ยท่าทางนะไม่น่าไว้วางใจ
ต้องตรวจสอบกันอีกเยอะเป็นไปได้มาตรวจสอบครั้งนี้ไม่เจอ
ต้องลงอีกเอาให้เจอให้ได้
ไปคุยกันหน่อยว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงเป็นคนที่ไหนทำไมถึงได้มาทำแบบนี้
เพราะเรื่องความเชื่อเราก็ไม่ห้ามกันแต่ถ้าทำอะไรแล้วทำให้คนงมงายหรือเดือดร้อน

เดี๋ยวนำมาเสนอคุณผู้ชมนะถ้ามีความคืบหน้านะคะ
ต่อกันที่เรื่องราวของหนุ่มคนนี้ค่ะเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
อันนี้น่าเห็นใจนะคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยต้องได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง

หนุ่มคนนี้บอกไม่อยากทานยาแล้วก็เลยตัดสินใจไปกระโดดฆ่าตัวตาย
กระโดดสะพานพระรามเจ็ดอะสุดท้ายเจ้าหน้าที่ต้องรีบเข้าไปเกลี้ยกล่อมค่ะ
เข้ามาข้างในก่อนเร็ว บางโพเรียนพิเศษ เข้ามาข้างในก่อนใจเย็นๆก่อนนี่
เจ้าหน้าที่ก็ใจดีสู้เสือเนี่ยค่ะพยายามคุยพยายามเจรจา
ภาพที่เห็นอยู่นี้เป็นขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกระตันยู
กำลังคุยกับผู้ชายที่เกาะขอบสะพาน
ว่ากันว่าอายุสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีนะ
กำลังไปยืนอยู่ด้านนอกราวสะพานพระรามเจ็ด
สะพานนี้ก็สูงแล้วก็ใหญ่ทีเดียวท่าทางเหมือนจะกระโดดลงไปในแม่น้ำแล้วแหละ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามคุยถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะคุณชนะ ครับ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าผู้ชายคนนี้เขาพักอยู่ในซอยจรรย์สนิทวงแปดสิบ
อยู่กรุงเทพมหานครฝั่งทนนั่นแหละเขามีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
อ๋อเหรอ แต่ก็ไม่ได้ทานยามาพักหนึ่งแล้วนะ ไม่ยอมกินยา
เจ้าตัวบอกว่าเครียดเครียดมากอยากฆ่าตัวตายเบื่อสภาพแบบนี้
เอาจริงคนเวลาจิตตกคนป่วยใช่ไหม
บางครั้งบางคราเขาก็จะมีสภาพลักษณะคล้ายแบบนี้
แล้วเขาไม่อยากกินยาแล้วไม่อยากรักษาตัวแล้วอยากตาย
เจ้าหน้าที่เขาก็ประสานครอบครัวนะเอางี้คนอื่นมาพูดเนี่ย
อาจจะไม่เชื่ออาจจะกลัวด้วยให้คนในครอบครัวมาช่วยเกลี้ยกล่อมอีกแรง
แต่เจ้าตัวเนี่ยนะฮะที่อยู่ตรงขอบสะพานเนี่ย
ไม่มีทีท่าจะสงบเลยกู้ภัยครับ
ต้องอาศัยจังหวะเผลอเข้าชาร์จตัวได้
โอ้โห นี่อาศัยจังหวะเผลอจริง
ไม่ใช่แค่คนเกาะสะพานเผลอนะ เออ
ช่างภาพผู้สื่อข่าวก็เผลอเหมือนกัน
ก็เลยไม่ได้มีภาพส่วนที่คว้าตัวเข้ามา
ใช่ เป็นไงเผลอกันทั้งสะพานเลย โอ้โฮ
เลยขอบคุณพี่กู้ภัยที่เป็นห่วงแล้วก็เตือนสติไง
แล้วก็บอกด้วยว่าจากนี้จะทำอะไร

เจ้าหน้าที่ก็เลยพาตัวผู้ชายคนนี้ขึ้นรถกู้ภัยไปส่งที่บ้าน
ผมว่านะเอาจริงไอ้โรคแบบนี้

กำลังใจมันสำคัญคนในครอบครัวต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะ
ไหมดิฉันเป็นนะดิฉันไปทำเช็คลิสต์มาเลยคุณผู้ชมมันจะมีข้อมูลของโรงพยาบาล
คุณไปตรวจเลยใครเป็นซึมเศร้ามีทั้งหมด
ข้อถ้าคุณมีมากกว่าห้าข้อแล้วเป็นนานสองสัปดาห์ขึ้นไปคุณไปหาหมอเลยค่ะดิฉัน
ไปหาหมอคบกับคุณมากเลยซึมเศร้าเลยจริงอันนี้พูดจริงนะคุณผู้ชม
รู้ตัวว่าตัวเองไม่ปกติก็เลยไปหาคุณหมอ
คุณหมอก็พิจารณาดูแล้วใช่คุณเป็นก็เลยได้ยามาทาน
ดิฉันก็ทานอยู่ช่วงนึงแล้วก็ปรับพฤติกรรมด้วย
เมื่อรู้ว่าตัวเองมีปัญหาก็ต้องปรับพฤติกรรมอื่น
คือทำให้ตัวเองมีความสุขไม่เครียดก็ดีขึ้นตอนนี้หายแล้วนะคะ

อันนี้คุณชิสาไม่เป็นแล้วซึมเสานะเป็นซึมอาทิตย์ซึมจันทร์แทน
ไม่ใช่แล้วตอนนี้ดิฉันมีความเครียดมากกว่าแล้ว

เขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งขับรถมาปาดหน้ารถของผู้หญิงคนหนึ่ง

ผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ในรถต้องจอดรถเลยนะ
ตกใจแล้วผู้ชายคนนั้นลงมาลงมาเคาะกระจกถาม
นี่ในรถมีเด็กเปิดเปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยนะ

เปิดไป

เปิดดิ ถ้าไม่มีก็เปิดดิ เปิดหน่อยพี่ มีแฟนผมอยู่ข้างๆหรือเปล่า โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอโทษครับเด็กอะไรคะ ไม่มีค่ะ อะไร
ดูดูลักษณะการการลงมาแล้วดูลักษณะการพูด อ้าวเนี่ยตอนแรกนะเห็นไหม เออ
จังหวะนี้ก่อนเลย ค่ะ แล้วก็เนี่ยเบรกเลย
เพื่อให้คันหลังจอด แล้วเปิดประตูทำไงก่อนยกมือไหว้สวัสดีครับ ใช่
แล้วก็เดินมาอย่างงี้ เดินดิ่งมาเลย ดิ่งมาเลยค่ะ เออ
แล้วก็เคาะกระจกเคาะข้างๆนั่นแหละ บอกนี่ คุณมีมีเด็กอยู่ข้างๆอะ ก๊อกก๊อกก๊อกก๊อก เอ้า
เปิดเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำไมต้องถามหาเด็กด้วยเนี่ย
แล้วถามหาเด็กไม่พอ ยังถามหาว่ามีแฟนเขาอยู่ในนั้นหรือเปล่า เออ
ก็นั่นน่ะสิคุณเหตุการณ์นี้มันทำให้ผู้หญิงที่อยู่ในรถเขาตกอกตกใจแล้วเดือดร้อนนะคะ
คือลักษณะเขาใช้น้ำเสียงคมคูด้วยนะ เสียงดังอะแล้วเขา
เคาะกระจกดังก๊อกก๊อกเป็นดิฉันก็ตกใจอะ นะ นั่นดิ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนปรีดีพนมยงค์เวลาเที่ยงคืนครึ่งคุณชนะ อืม
ผู้หญิงคนนี้นะคะเขากำลังขับรถกลับบ้าน
แต่อยู่เนี่ยก็มีรถหรูคันนี้ขับปาดหน้ามาจอดขวางกลางถนน
แล้วก็ก่อเหตุอย่างที่เล่าไปเนี่ยแหละค่ะ
คือผู้หญิงเขาก็กลัวแล้วล่ะแต่เขาก็ไม่กล้าเปิดประตูลงไปหรอก
แต่สุดท้ายด้วยความที่ว่าผู้ชายคนนี้ตื้อจัด
ใช่ จนต้องแบบคนที่อยู่ในรถผู้หญิงนะแง้มกระจกลงนิดนึง
เพื่อให้ผู้ชายคนนั้นส่องดูภายในรถว่าไม่มี ใคร จริงๆไม่มี ใคร
สุดท้ายก็ถึงยอมเดินกลับไง
แต่สงสัยคงจะจำผิดคันหรืออะไรหรือเปล่า
แต่ไม่ว่าจะยังไงคุณก็ไม่มีสิทธิ์
ไปบังคับขืนใจเขาให้หยุดรถแบบนี้
แล้วยิ่งหยุดกลางถนน มันจะเกิดอุบัติเหตุ

หรือบางทีตัวเองเดินออกจากรถเนี่ยแล้วเดินมาที่รถอีกคันนึง

มีคำถามมากมายเลยคุณมีอภิษฎอะไรมาเคาะรถ

มากมายหลากหลายเป็นคำถามที่เกิดขึ้น
เอามีโอกาสนะตอนนี้เป็นข่าวแล้วนะ
ออกมาชี้แจงหน่อยก็ดีนะว่าทำลงไปทำไม
อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนนึงเนี่ย
เขาใช้ค้อนปอนมาทุบกระจกรถของเซลล์สาวคนนี้
ทุบแบบทุบไม่ยั้งทั้งที่เธอนั่งอยู่ในรถเลยค่ะ
คุณผู้ชมดูภาพจากวงจรปิดนี้นะคะ
จะเห็นว่ามีรถเก๋งสีน้ำตาลจอดอยู่ริมถนนเนี่ยนะคะ
จากนั้นมีรถมอเตอร์ไซคันนี้นี่มาแล้วค่ะ

แล้วคนที่เขานั่งอยู่ในรถเก่งก็ยังมีอยู่
เป็นผู้หญิงด้วยอะค่ะทุบแบบนั้นทุบไปโอ้โหดูสิอะไรแตกอะไรพังมั่ง
ไม่รู้นะยังเลยอะสุดท้ายก็นั่งซ้อนรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับหนีไปค่ะโอ้โห
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเจ็ดโมงเช้าวันที่ห้าเมษายนริมถนนเทพารักษ์กิโลเมตรที่
เจ็ดหน้าโชว์รูมรถแห่งหนึ่งในตำบลสำรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคุณชนะ
พอเหตุมันเกิดแบบนี้นะครับนางสาวสุรีนิ่มนวลอายุสี่สิบสามปีเซลล์สาวขายรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งนะฮะ
เธอก็เลยนำภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจสภสำรงเหนือ

ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนและเป็นคนก่อเหตุทุบกระจกข้างนั่นแหละอย่างที่เห็น
ทุบหมดเลยเสียหายยังไงรู้ไหมกระจกข้างแตกเลยนะ

แล้วคุณชิสาบอกคือตอนที่เกิดเหตุตัวเธออยู่ในรถด้วย
คุณคิดดูเรานั่งของเราอยู่เฉยอยู่ดีมีคนมาทุบรถเราแตกแบบนี้เราตกใจขนาดไหนถูกไหม
บอกว่าช่วงเช้าเนี่ยขับรถมาจอดหน้าที่ทำงานจอดได้ไม่ถึงห้านาทีเองคุณชนะ
คนร้ายก็มาก่อเหตุแล้วแล้วเธอบอกด้วยว่าไม่ได้รู้จักไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนด้วย
แล้วตัวเธอก็ไม่ได้มีศัตรูที่ไหนแต่ยอมรับว่าช่วงนี้มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้ชาย
เปิดข้อความไลน์ให้ดูว่ามีการพูดลักษณะว่าถกเถียงกันไม่พอใจกัน
นี่ในไลน์นี่แบบนี้ นี่มีหลักฐานตรงนี้
แล้วเธอบอกว่าปกตินะเธอก็ไม่ได้เข้ามาทำงานทุกวันหรอก
ซึ่งก็จะมีคนที่ทำงานเท่านั้นแหละที่รู้ว่าวันไหนเธอเข้าทำงานบ้าง
แล้วจะใช้รถอะไร นี่เนี่ยประเด็นนี้ไง
นั่นแหละครับก็คาดว่าเธอนะเธอคาดนะว่า
มีคนชี้เป้าป่ะให้ผู้ชายสองคนนั้นมาทุบรถเธอ
ก็เป็นข้อสันนิษฐานของตัวเธอเองนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่แกะรอยจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีไปแล้วนะ
ก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานในการติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
โอ้โหนี่ก็เป็นเหตุอุกอาจเหมือนกันคือกระทำการแบบซึ่งซึ่งหน้าน่ะนะคะ
ผู้ได้รับบาดเจ็บไม่ใช่สิเขาเป็นผู้เดือดร้อนอะเนาะเขาอยู่ในรถอยู่เลย
อาจจะทำให้ใจคอไม่ค่อยดีก็ได้
มาที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะครับรักที่ดีควรมีเพียงสอง
ถ้ามีสามเป็นรักสามเศร้ามันก็มีแต่เรื่อง
อย่างเรื่องนี้ครับโอ้โหตัวผู้ชายไปมีคนใหม่ตัวผู้หญิงที่เขากินอยู่ด้วยตั้งแต่แรก
ก็ไม่ยอมหรอกจริงแต่เหมือนจะว่าเดินไปหาเดินไปเคลียร์
สุดท้ายโดนผู้ชายทำร้ายร่างกายครับ
คุณผู้ชมดูไปภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจน
บอกไว้ก่อนเราไม่สนับสนุนความรุนแรงนะแต่ภาพที่เกิดขึ้นเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย
มันก็ต้องเป็นข่าว เราบอกกันไหมว่ามีใครกับใครบ้าง
เหตุการณ์นี้มีสามคนอะ ครับคนที่ถูกทำร้ายผู้หญิงคนนี้ชื่อไหมนะ
ส่วนผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นสามีนั่นแหละค่ะเนี่ยคนนี้ชื่อเอ็ม
ส่วนอีกคนนึงผู้หญิงอีกคนนึงเดี๋ยวเราก็บอกแล้วกันว่าชื่ออะไร

แต่ดูภาพนี้ไปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะเหตุมันเกิดอยู่ตรงเนี้ย
คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าคุยอะไรกันแต่สุดท้าย คุณไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายผู้หญิง
จน แล้วเขาสลบล้มนอนลงไปกลางถนนแบบนี้เลยอะคุณ
ต้องครับแสดงว่าทุ่งคุณรุนแรงมาก

พอผู้หญิงเขาลุกขึ้นมาได้นะคะจังหวะหนึ่งค่ะเขาได้หยิบของ ปลาใส่ค่ะ
ปลาใส่ สามี แล้วยังไงนี่นี่นี่ นี่อย่าง นี้
คือก็แค้นไงว่าไปทำร้ายเธอก่อนไงแต่สุดท้ายตัวผู้ชายกลับไปซ้ำอีกอะ
จนเธอล้มลงอะค่ะแถมยังกระทืบที่หัวจนเธอนอนกองกับพื้นเนี่ย
สุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็ขับรถหนีไป
ตัวผู้หญิงเขาไม่ยอมหรอกนะนางสาวไหมที่ถูกทำร้ายน่ะ
ก็เป็นคนนำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้พร้อมกับอะไร
ภาพนิ่งของคนที่ทำร้ายเธอก็คือสามีของเธอ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาครับคุณชิสา
ทีมงานของเราก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
บริเวณปากทางเข้าหอพักแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรสาคร
ไปถามไปหาดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่ติของเรานะไปตามเรื่องนี้
ไปเจอกับนายเอ็มผู้ชายที่เป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
ซึ่งเป็นสามีของนางสาวไหมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนั่นแหละ

เอ็มว่าไงเอ็มบอกว่าวันเกิดเหตุไหมภรรยาของเขาโทรมา
โทรมาบอกให้ไปเคลียร์ปัญหาที่ตัวเขาก็คือเอ็มนั่นแหละ
ไปมีผู้หญิงคนอื่นที่ชื่อว่านุ่น
เอาอย่างนี้คุยกันไปคุยกันมาตกลงกันไม่ได้ซึ่งผมก็ว่ามันตกลงกันไม่ได้หรอกครับ ค่ะ
ทีนี้ยังไงเขาเลยขี่รถพานางสาวนุ่นผู้หญิงอีกคนหนีออกมา
จากนั้นตัวภรรยาก็คือไหมออกมาตามหานุ่นที่หอพักอยู่ห่างกันประมาณสัก
เจอค่ะแล้วก็มีจังหวะที่ตัวเขาน่ะขี่รถไปเจอกับไหมแล้วเดินออกมาจากหอพักของนางสาวนุ่น เป็นจังหวะเจอกันพอดี
พอดีเลยไงไอ้จังหวะเกิดเหตุมันพอดีกันไง
แล้วอีกเหตุผลหนึ่งคือนอกจากความพอดีมีความเมามาเกี่ยวด้วยคุณชนะ
ด้วยความที่ว่าขาดสติก็เลยทำร้ายร่างกายไหมไปแบบนั้น
โอ้โหแล้วดูสิครับพอทุบตีจนหนำใจสาแก่ใจเขาก็พานางสาวนุ่นผู้หญิงคนใหม่นะ

แล้วก็ยังไงต่อย้อนกลับไปดูไหมนะไปดูไหมที่หอพักนะคะ
แล้วไม่นานค่ะไม่นานก็กลับมาหานุ่นเพราะว่ากลัวว่าไหมจะมาหาเรื่องนุ่นอีก
ก็คือกลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้นแหละเอ็มอะ
ก็ไปดูว่าอนุนยังโอเคนะส่วนไหมจะตามมารังความไหมก็ดูกันอยู่แบบนี้
แต่สุดท้ายนักข่าวของเราพี่ติไปถามว่าแล้วยังไงอะเหตุการณ์นี้มันเป็นแบบนี้แล้วจะทำยังไงต่อ
เอ็มบอกขอโทษทุกคนที่ทำลงไป
ตอนนี้ตัดสินใจแล้วผมตัดสินใจจะเลือกอยู่กับนุ่นอยู่กับคนใหม่ไม่กลับไปหาไหมอีกแล้ว
แต่จะรับผิดชอบลูกทั้งสองคนที่เกิดกับไหมนะคะถามว่าแล้วนุ่นเนี่ยเป็นไงมาไงได้มาเจอกัน
เอ็มบอกว่าเพราะความใกล้ชิดที่ทำงานเดียวกันเนี่ยนะคะเรื่องราวเป็นไงฟังเสียงเอ็มผู้ก่อเหตุเลยค่ะ
ยังไงนะครับ ตรงเนี้ยนะ เอาเลยยังทำอะไรไปบ้างครับ เขามาทำผมกับเขาเอาก้อนหินตีแขนผม ใช่ผมก็ผลักผมก็เอาเลยครับ ก็ต่อยครับแล้วก็เตะซ้ำครับ เลือกนุ่นครับ ก็ แต่ ตอนนี้เอ็มเลิกใคร เลิกนุ่น
อะไปฟังอีกทางฝั่งหนึ่งก็คือนางสาวนุ่นนะ นางสาวนุ่นบอกว่าตอนแรกก็ไม่รู้ว่านายเอ็มมีภรรยาแล้วก็มีลูกแล้ว
น่าจะเป็นช่วงสามเดือนแต่แล้วเขาทำงานด้วยกันใช่ไหม

ก็ไม่รู้นางสาวนุ่นก็ยืนยันว่าเธอก็ตอนนี้ตั้งท้อง
มารู้ตอนที่ท้องใช่ไหมเอาก็เห็นใจเธอเหมือนกันแหละ เออเอา
เอาไม่รู้เหมือนกันจะรับผิดชอบอะไรยังไง
แต่อย่างนี้นายเอ็มบอกจะรับผิดชอบแค่เรื่องของเด็กในท้องพอ
แต่เคลียร์ปัญหากับนางสาวใหม่แล้วก็ภรรยาแล้วมันก็ยังมีปัญหาอีกอยู่ดี

ไปถามหน่อยแล้วกันว่าสรุปแล้วนุ่นเนี่ยจะเอายังไงฮะ

รู้ที่หลังนั่นแหละพี่ก็เลิกกันไปแล้วก็มารู้ว่าท้องไงพี่
ตอนนั้นเอ็มไปบอกกับนุ่นว่ายังไงตอนที่เข้าไปจีบเข้าไปหาเขา ก็คุย
เหมือนแบบว่าเด็กมันอยู่ไหนแบบมันก็ไม่ได้สนใจอะไรไงมันแบบสังคม
งานแล้วพี่เออหนูก็ยอมรับแหละว่ามันผิดใช่ไหม
แต่คือมันพาดท้องไงพี่พอมันพาดมันก็ต้องแบบ หนูเอาเห็ดออกไม่ได้

ก็คือท้องหมดเลย เออ ท้องหมดเลย โอ้แล้วจะทำยังไงล่ะเอ็ม
ต้องรับผิดชอบทั้งหมดแหละอย่างน้อยเอ็มออกปากแล้วว่าจะรับผิดชอบลูกที่เกิดกับไหม
ส่วนลูกที่เกิดกับนุ่นเอ็มก็บอกว่าจะรับผิดชอบเหมือนกัน
ทีนี้ทีมข่าวของเราพยายามติดต่อไปหาไหมนะคะ
คนที่ถูกทำร้ายนั่นแหละเพื่อที่จะถามซิว่าเกิดอะไรขึ้น

ตอนแรกนี่นะไหมบอกจะให้ข้อมูลแต่ตอนหลังบอกไม่พร้อมที่จะชี้แจงแล้ว

เอาจริงมันเรื่องในครอบครัวมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ

ให้ข้อมูลว่าคดีนี้หลังเกิดเหตุได้เรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำ
แล้วก็ให้เจรจาตกลงกันที่สารเยาวชนแล้วก็ครอบครัวกลางต่อไป
เพราะว่าเป็นความรุนแรงในครอบครัวนะครับ

คอยดูแลด้วยแล้วก็ทั้งสองฝ่ายก็ตกลงกันนะ
แต่ไม่รู้เหมือนกันล่ะว่ายังไงซะว่ามันกลับมาเกิดเหตุแบบนี้กันอีก
ไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงกันตอนแรกแล้วเหมือนคุยกันรู้เรื่อง
แต่สุดท้ายกลับไปกลับมาไม่รู้เรื่องซะอย่างนั้น
นี่แหละอย่างที่คุณชนะบอกเลยว่ารักก็ควรจะมีแค่สองคน
ถ้ามีคนที่สามก็ขอให้เป็นลูกแล้วกันนะไม่งั้นจะมีปัญหาวุ่นวายแบบนี้

มันจะเป็นเหตุผลนี้ไหมที่คุณแม่คนนี้ไม่อยากจะให้ลูกชายเนี่ยมีลูกสะพ้าย

มันก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ชุลมุนแบบนี้แหละค่ะ
คุยกับใคร บอย

คุยใครมาให้ดูเดี๋ยวนี้

โอ้ my god.

แม่ต้องถามอะเมื่อกี้ไปคุยกับใคร โอ้โห
แม่เนี่ยยังไม่อนุญาตให้มีแฟน
แม่ก็เลยต้องถามไงว่าเมื่อกี้แอบ

แต่ก็ยังไงแต่หนูโตแล้วนะแม่
เฮ้ยแม่น่ะบอกแล้วว่าเรื่องของความรัก

ถ้าเกิดไปแอบคุยเนี่ยจะโดนอย่างนี้จะโดนอย่างนี้
เข้าใจนะ เออได้ได้เดี๋ยวยังไงเอามาให้ดูนะแม่นะ ต้องพามาดูให้แม่ได้อนุมัติก่อน

อะไปดูกันหน่อยนะครับ

คุณพ่อมีความลับคุณลูกก็รู้ความลับ
เอ๊ะแล้วสรุปความลับนี้จะยังคงเป็นความลับอยู่หรือเปล่าครับ

มาได้ยินเพลงนี้ จะบอกแม่ให้รู้ทันที พ่อมีเมียน้อย
จะเอาอะไรบอกมา บอกตรงๆขอตังค์
อย เรื่องเมียน้อยจะปิดปากไว้ให้เงียบเลย พ่อเลยต้องขอพูดบอก ก็อยากให้

มันจะต้องถูกเปิดเผยแน่นอน

ความลับมันซื้อได้ด้วยเงิน
ใช่รักกันด้วยระบบเติมเงิน

ทำนองเพลงใจสั่งมาของพี่เสกโลโซ
มาทางนี้ซะแล้ว มาเป็นเพลงเป็นตุเป็นตะเลยทีเดียว
เอาแต่อย่างนี้นะครอบครัวนี้เขาทำมาหลายคลิปแล้วนะ
จริงส่วนใหญ่บางครั้งบางคราเราก็จะได้เห็นคุณแม่ด้วย
ซึ่งก็น่ารักดีผมอยากให้คุณผู้ชมไปลองติดตาม
มาดูกับติ๊กต๊อกนี้นะครับน่ารักมากดูแล้วก็อารมณ์ดี
ชื่ออะไรคะแน็กเกียรติไหมถ้าดิฉันสะกดผิดอ่านผิดขออภัย
แต่ว่าไปตามดูน่ารักน่าเอ็นดูจริง
ช่วงนี้คนเจอกันเยอะจริงแล้วก็ล่าสุดนี่นะ
เอามาผ่านแอปทำเป็นขยับปากพูดได้เออแต่บอกเลยนะจ๊ะ

ค่ะเป็นไงคะคุณตำรวจ คุณตำรวจชื่ออะไรนะ เดี๋ยวเอาปากกามาจดหน่อย
ทำไมปากคุณตำรวจไม่ขยับเขินอะดิ
อะแอบค่ะมาเปล่าอะแอบค่ะมาดีเห็นตัวเองในในกล้องหรือยัง
แอบขำมาบ้างอะปากเบี้ยวแล้วหนึ่งอะปากเบี้ยวแล้วสอง

ผมบอกตรงนะสงสารคุณตำรวจที่ถูกเอารูปเนี่ยมาแอบอ้าง
จริง แล้วดูด้วยไอ้แอปเนี้ย

เบี้ยวแล้วหนึ่งมีเบี้ยวแล้วสองไป

คือมันเอาภาพที่เป็นภาพนิ่ง
เอามาทำให้เป็นภาพที่สามารถขยับได้

ให้เหมือนกับแบบพูดจริงแต่บอกเลยอะยังไม่เนียน นะ เอางี้
พอหลายคนนะได้เห็นภาพเนี่ยเพราะว่าเขาเอาคลิปนี้ไปลงในเฟซบุ๊กในโลกโซเชียลใช่ไหม

ก็อยากรู้ดิเอาจริงเป็นตำรวจจริงปะเนี่ย
ที่เอารูปมาเนี่ย คนคนนี้ครับเป็นตำรวจจริงนายตำรวจท่านนี้มีตัวตนจริง ใครเนี่ย
ท่านก็คือพันธุ์ตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับเป็นผู้กำกับการตำรวจภูธรเมืองชนบุรี
นี่คนนี้นะคะ ตัวจริงเสียงจริงคนนี้
ท่านก็คงตกใจตัวเองเหมือนกัน
ใช่ครับคุณชิสาเห็นแล้วตกใจไม่น่าเชื่อโอ้โหนี่เล่นกับตำรวจจริงอย่างนี้เลยนะ
แล้วเอารูปของท่านเนี่ยไปหลอกลวงชาวบ้านท่านบอกว่านั่นเป็นรูปสมัยเก่าตอนเป็นรองผู้กำกับ

โห เนี่ยแล้วเอารูปเนี่ยไปทำความเสียหาย

เองเนี่ยก็ไม่รอช้าหรอกเนาะก็จัดแจงแจ้งความเพื่อดำเนินคดีแน่นอน

แน่นอนล่ะจะไม่ปล่อยเอาไว้ให้เอารูปใครต่อใครไปใช้หลอกลวงคนอื่นอีกอย่างแน่นอน

เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเล่นกันสนุกสนานขำก็ได้แต่ถ้ามันเล่นเพื่อการหลอกลวงผู้คนเนี่ยโดนนะคะ

โดนข้อหานะคะอันนี้ก็บอกเลยว่าอย่าหาทำแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ก็อย่าทำเถอะนะ
จริงต้องฝากคุณตำรวจจริงจังเลยนะฮะเอาให้มันหมดให้ได้กับแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
มาที่เรื่องของโจรโจรที่แบบว่าอุ้ยเจอกับแบบจังเลยอะ
มาจ้าเอเจ้าของบ้านเลยถูกไหมคะเป็นโจรที่จังหวัดระยองคาดว่าน่าจะมือใหม่แหละเหตุการณ์เป็นยังไงไปดูกันหน่อย
คุณผู้ชมดูนะวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์รถเก๋งสีดำเนี่ยนะคะกำลังขยับเคลื่อนมาแล้วค่อยขับมาที่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่บ้านทับมาหมู่เจ็ดตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองสักพักค่ะคุณผู้ชมจะมีคนร้ายสองคนเนี่ยนะคะ
ออกจากรถนะแล้วก็ไปเปิดประตู ย่องไปที่หน้าบ้าน เออสักพักหนึ่งเขาก็จะปีนอะปีนปีนข้ามรั้วนะ ปีนข้ามรั้วไปดูแล้วลักษณะท่าทางน่า จะยังเป็นวัยรุ่นอยู่ นี่ ครับ อ๋อ นี่

เออมันมืดหน่อยนะคุณผู้ชมค่อยสังเกตดู

ใส่เสื้อสีดำแขนยาวกางเกงขายาว

อ้าวเจ้าของบ้านไม่อยู่เสร็จแน่
ดูซิตรงหน้าบ้านเปิดยังไง ไหนขอดูขอส่องหน่อย อ้าวใช่ มีใครไหม ใช่
ใช่ ใช่วิ่งสิครับ ใช่เลยเจ้าของบ้านชะโงกมาดู
เออ เจอ จะ จังอะ
แล้วนี่ตอนที่เขาวิ่งมาขึ้นรถคุณชิสา
มีคนที่เป็นเหมือนว่าคนขับสตาร์ทเครื่องรอเอาไว้แล้ว
เร็วเพ่นกัน
แทบจะหนีไม่ทัน โอ้โหคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางวันแสกนะ จริง
เจ้าของบ้านเขาก็เลยนำคลิปจากวงจรปิดมาโพสต์ลงเฟซบุ๊ค
เพื่อเตือนใจทุกคนแหละให้ระมัดระวังกันหน่อย
เพราะโจรมันเยอะจริงยุคนี้สมัยนี้หาวิธีเกาะเหตุกันสารพัดแหละ
มันก็ไม่เว้นด้วยว่ากลางวันหรือกลางคืนนะฮะ
เขาก็บอกเออดีนะเนี่ยที่ตัวเองอยู่บ้าน
แล้วก็สังเกตเห็นไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะถูกกวาดทรัพย์สินไปก็ได้
ครับมาเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะครับแล้วก็ฝากเตือนกันเนาะ
เรื่องของการขับขี่ต้องขับอย่างระวัง
และอีกหนึ่งอย่างก็คือเรื่องของการเคารพกฎจราจรครับ
อะ ให้ดูกันเนี่ยยังไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกนะโอ้โฮ
อย่างแรกนะครับคุณผู้ชมมอเตอร์ไซค์รถจักรยานยนต์เขาย้อนสอนมา
อันนี้ก็ผิดแน่ ส่วนอีกคันรถยนต์เขามาแบบนี้ เราเห็นแล้วมอไซค์อยู่ตรงนี้อ่าแน่นอน อืม

ไม่แน่ใจมองไม่เห็นเหรอหรือว่ายังไง
เหมือนกับว่าโอ้โหก็ขับต่อไปด้วยอย่างนั้นอะ เลยชนกันเนี่ย
ก็เลยชนมาแบบนี้เอาผมว่านะทางเจ้าหน้าที่น่าจะให้คำตอบดีที่สุดว่า
ฝ่ายไหนผิดยังไงบ้าง ค่ะแต่ที่แน่ๆถ้าทุกคนเคารพกฎจราจร
ก็จะลดอุบัติเหตุได้นะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศผ่อนคลายหน่อย
น้องช้างเขาเต้นเออพิ้วขนาดไหนต้องไปดูกัน
ส่วนข่าวเย็นรออยู่แล้วนะครับเราหมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ